ร้านอาหารฝรั่งเศส ใช่ค่ะ

ไปจับไม้จับมือกันหลวม

คุณธนทรอดีต

แต่นี่คือตอนที่เขาตอนค่ำแล้วกินข้าวแล้ว

มันจะมีภาพตอนที่ เขาเดินเข้ามากัน
แล้วก็จะยืนจะเห็นคุณช่อพันนิกาวานิส

ที่จะเป็นเหมือนโซนต้อนรับที่นักข่าวจะยืนอยู่ด้านหน้าร้าน

แล้วก็คุณปิยบุตร

คุณปิยบุตรก็บอกอ๋อมากินข้าว

ตอนที่คุณพิธามายืนต้อนรับนะ

ยืนอยู่ข้างหลังในมุมห้อง

คือเอาเป็นว่าคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

อดีตกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่

แล้วอย่างที่ทราบพักอนาคตใหม่ถูกยุบพักไปแล้ว ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะ ซึ่งกรกตบอกว่าทำได้ อืมอ่าเนี่ย

เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย
บอกสงสัย เอกป๊อกช่อ ไปร่วมวงสนทนาการตั้งรัฐบาล ในนามอะไร ในเมื่อไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมือง และหมดสถานะผู้ช่วยหาเสียงไปแล้ว
ขอดูโพสต์พี่ศรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอกคือคุณธนาธร ใช่ป๊อกคือคุณปิยบุตร และช่อก็คือคุณช่อพนิกา นี่อ่า
แล้วก็ดูโพสต์รายละเอียดที่คุณศรีสุวรรณเขียนเอาไว้นะฮะ เรื่องนี้ต้องถึงกกต อาจเข้าข่ายไปครอบงำ อืม
ชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง หรือพรรคการเมืองปล่อยให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคมาครอบงำชี้นำได้ อ่า
อาจเป็นการฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบแปด มาตรา ยี่สิบเก้า แห่งพรป.พรรคการเมือง
พระราชบัญญัติประกอบพรรคการเมืองปี สองห้าหกศูนย์ อ่าประกอบรัฐธรรมนูญ เป็นเหตุให้ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ

คุณธนทรคุณปิยบุตรและคุณช่อไปครอบงำพักการเมืองทั้งหกพักนี้

เดินเข้าเดินออกเดินมาเดินไปไปยืนอยู่แถวที่เขานี่มานัดหารือมานัดกินข้าวกัน
อย่างนี้พนักงานเสิร์ฟอาหารครอบงำไหม?
คุณธนทรยังไปนั่งกินข้าวอยู่ด้วยพี่ศรีบอกนี่ครอบงำพัก
แต่คนที่ไปนั่งกินข้าววันนั้นทั้งโต๊ะนี่ก็ไม่ได้มีแค่แกนนำหกพักการเมืองนี่ค่ะมันก็มีอีกหลายคนใช่ไหม
แล้วไม่ได้ยุบพักเดียวนะยุบหกพัก ยุบหกพักเลยเหรอนี่เขา
บอกเดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยวันจันทร์หน้าเนี่ย พอดีช่วงนี้อยู่ต่างจังหวัดเลยไปร้อง
โพสต์เฟซบุ๊คให้รัชพรรู้ไว้ก่อน

เดี๋ยววันจันทร์หน้าพี่จะไปยื่นเรื่องกับกรกต.

จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย มัน ครับ
มันเป็นมันเป็นหน้าที่ของ

ผู้บริหารหรือแก่นำ
ของพรรคทั้งหกพรรคนะครับ

คุณธนธรคุณปิยบุตร

สามคนเนี่ย นะครับ

นะครับวินิจฉัยว่าห้ามเข้ามา
เกี่ยวข้องกับการเมืองเขาหารือกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับงั้นงั้นไอ้คุณไม่ใช่เป็นสมาชิกพรรค

คุณศรีสุวรรณอยู่ต่างจังหวัดพอดีนะฮะ

อ่าก็เหตุผลก็เหมือนกับที่โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้นั่นแหละ

อะแล้วคุณวิโรธคิดเห็นยังไงคะพี่อุ๋ยวันนี้เห็นบอกได้คุย
คุยในรายการเปิดปากเนี่ยแหละวันนี้เชิญมาก็เลยเอาถามเรื่องนี้ซะเลย

คุณวิโรธนะฮะซึ่งเป็นว่าที่สสของพรรคก้าวไกลนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณวิโรธบอกว่าการครอบงำพักการเมืองเนี่ย
มันต้องไปดูที่เนื้อหาสาระนะ
ไปกินข้าวเฉยแบบคนรู้จักกัน
มันรู้จักกันอยู่แล้วมันผิดอะไร

ว่าทั้งสามคนเนี่ยเขาไปเนี่ย
เขาไปกินข้าว เขาไปเจอเจอกัน ใช้ เขา
หรือเขาไปเขียนไปออกนโยบายไปเป็นผู้นำการประชุม
ไปบอกให้แต่ละคนทำแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่า
แต่อันนี้เขาบอกไงว่าก็ในเมื่อการนัดกินข้าวครั้งนี้
มันคือการนัดกินข้าวของพักร่วมรัฐบาล

แต่ในห้องนี้ไม่มีไง เขาไม่ได้อยู่ในห้องนี้
คุณศรีเนี่ย ผม ไม่วิพากษ์ วิจารณ์ก็แล้วกันอ๋อเขาอยู่ตรง ห้องที่เป็นโต๊ะกินข้าวคนละห้องกัน
คุณธนทรที่โต๊ะกินข้าวเห็น
ใช่ไหมคุณช่อคุณปิยบุตรก็คือเดินเข้ามา
คุณช่อก็อยู่แถวล็อบบี้ข้างล่าง
ใช่ไหมเป็นห้องโถงข้างล่างอะก่อนเข้าร้านนะเป็นร้านอาหารอะนะฮะ
เขาไม่ได้ ขึ้นไปนั่ง ประชุมหาลือ ร่วมกัน แล้วออก นโยบายภูมิใจในสิ่งที่คุณพ่อ เขาทำ ไม่ใช่ว่าเซิร์ฟแล้ว
แล้วสั่งการใครเนี่ยตอนจับมือ ด้วยกันเขาก็ไม่ได้มาจับอะไรด้วยนะ อ๋อ

และคุณวิโรธยังชวนสังเกตนะครับบอกว่าทุกครั้งที่คุณศรีสุวรรณจันยา
ไปร้องเนี่ยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มักจะมากไปด้วยคำว่าอาจจะ
อย่างที่โพสต์เอาไว้ก็มีแต่อาจจะอาจจะอาจจะ
มันคือการใช้เทคนิคทางกฎหมาย
คือถ้าเกิดว่าจะไปตรวจสอบเขาเนี่ยต้องไปตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเขาผิดจริงแล้ว

ไม่ใช่ว่าแบบไปร้องแบบอาจจะอาจจะไว้ก่อน
จะได้ไม่ถูกฟ้องหมินประมาท ค่ะ
ส่วนนาวากาตรีสิทธาธิวารีนะฮะ

ที่เขาหารือพักร่วมกันเนี่ย
พักนะเมื่อวานเนี่ยยังไม่ครบนะตอนนั้นยังไม่ถึงแปดพัก
เขาร้านเขาไม่ได้ปิดด้วยนะ อืม
เขาเปิดให้บริการสำหรับคนทั่วไปด้วย
ลูกค้าท่านอื่นก็มากินข้าวมาทานอาหารกัน
บางคนยังมาขอถ่ายรูปกับเนี่ย
นักการเมืองที่มาเห็นแล้วก็จำได้
ขอถ่ายรูปกับคุณกับคุณสิทธาก็เยอะ

คนอื่นที่มาทานข้าวอะ
เดินไปเดินมาเหมือนคุณธนทรคุณปิยบุตรคุณช่อพันนิกา
เห็นบอกมีคนมาขอถ่ายรูปแบบจับมือไขว้ด้วยนะ และท่า
อย่างนี้ถือว่าครอบงำพักไหม

เองสืบทอดอำนาจต่อไปผมถึง เขามาชวนจับมือท่าเดียวกับคุณพิธาเลย
ตอนที่ออกมาอยู่ตอนที่อยู่ในห้องด้วยแล้วก็อยู่ข้างหน้า

ก็เดินมาเขาก็ขอเชิญถ่ายรูปหน่อยแล้วก็ถ่าย

ถ้าอย่างนั้นคนเหล่านี้ก็มาครอบงำหมดหมดเหมือนกันนะ

ทีนี้ผมบอกว่าการพิสูจน์ทราบเนี่ย
จัญญา ต้องรีบ จัญญาเนี่ย
บอกเลยเนี่ย คุณศรีจัญญาเนี่ยเขามีหน้าที่ที่ต้องพิสูจน์ทราบ

ไม่ใช่ว่าคนไปทานข้าวแล้วขอต้องบอก

แล้วก็มาลืมอะไรกันกลางอากาศ หยุดซะนาน
คุณวิโรธนะครับบอกว่าการจะกล่าวหาใครเนี่ย
ต้องพิสูจน์ให้ชัดด้วยนะฮะมันต้องมีข้อมูลนะ

หน้าที่และภาระของการพิสูจน์เป็นหน้าที่ของผู้กล่าวหานะ
แต่ไม่ใช่ร้องไปเรื่อยแล้วก็สร้างภาระ
ให้ผู้ถูกกล่าวหาในการพิสูจน์นะ

ผิดหลักกฎหมายแล้วล่ะแต่ผมก็ยังยืนยันน่ะ
คือผมไม่กล้าไปสอนอะไรพี่ศรีล่ะ

ผมก็พยายามจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเวลาที่ผมจะทำ
ถ้าผมไม่ใช่ว่าผมชีวิตผมไม่เคยเดินผิดพลาด
อะไรที่ผิดพลาดผมก็มักจะยอมรับแล้วก็ปรับปรุงตัว
แล้วก็เปิดเผยชัดเจนเพราะว่าอย่างน้อยเวลาลูกผมในอนาคต
เฮ้ยเคย search ชื่อเรื่องอะไรที่วิโรจน์เคยผิดพลาดเอออ่า
อย่างน้อยคุณพ่อเขาก็ยังได้ชี้แจงไว้แล้ว
แล้วก็เวลาเสิร์ชชื่อพ่อชื่อวิโรธแล้วกันนะฮะ

ถ้าเห็นคุณธนทรถ่ายรูปกับวิโรธ
ถ่ายรูปกับ คุณหญิงสุดารัตน์ถ่ายรูปกับใคร
ถ่ายรูปกับคุณพิธาถ่ายรูปกับคุณชัยธวัฒน์
กินข้าวกันต้องถือว่าครอบงำเลยฮะ
ผมว่ามัน ง่ายไปมั้งผมว่า